แต่ก็ผ่านไปก่อนนะ
สอยที่หลังครับคุณผู้ชมครับ
กรกตเขาบอกว่าสอสอใหม่จ๋าบรรยากาศช่วงนี้จะชื่นมื้นนะ
ก็คือจะไปรับหนังสือรับรองนะครับแล้วก็ไปรายงานตัวที่สภากันได้เลย
มันจะชื่นมื้นนะครับเวลานะครับทำข่าวว่าตั้งกล้องรับสอสอใหม่ที่สภา
ชื่นมื้นที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติประกาศ
รับรองผลการเลือกตั้งสสทั้งแบบเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อครบห้าร้อยคนแล้วนะครับ
พักที่ได้จำนวนสอสอมากที่สุดก็ยังเป็นก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง
พรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งพรรคพลังประชารัฐสี่สิบที่นั่ง
พรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก ที่นั่งประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า ที่นั่ง ชาติไทยพัฒนา สิบ ที่นั่ง
ประชาชาติเก้าที่นั่งไทยสร้างไทยหกที่นั่ง พรรค ชาติพัฒนากล้า
พักเพื่อไทยรวมพลังพักละสองที่นั่งพักเสรีรวมไทยพักเป็นธรรม
พักสังคมใหม่พักประชาธิปไตยใหม่พักใหม่พักท้องที่ไทย
พักครูไทยเพื่อประชาชนได้พักละหนึ่งที่นั่งครับ
แสวงบุญมีเลขาธิการกรกตระบุว่า
แม้จะประกาศผลการเลือกตั้งแล้วแต่ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าน่ากลัวไอ้คำนี้ ไอ้คำที่อันควรเชื่อได้ว่าเนี่ยนะครับผู้สมัครหรือผู้ใดทุจริตการเลือกตั้งกกต.อืม สามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้ภายในหนึ่งปีโดยสาเหตุที่ต้องประกาศรับรองไปก่อนเพราะขั้นตอนการสืบสวนไม่สามารถทำได้ภายในหกสิบวันที่กฎหมายกำหนด และเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับจะได้มีเวลานะฮะแก้ต่างให้กับตัวเอง
ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการสืบสวนของกรกตครับ
ขณะที่ไปดูบรรยากาศที่เบิร์ตบอกว่ามันจะชื่นมื้นชื่นมื้น
หน่อยนะครับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
จะเปิดให้สอสอใหม่ชุดที่ยี่สิบหกสามารถเข้ารายงานตัวได้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเมื่อมีสอสอใหม่มารายงาน
ตัวมากพอสมควรแล้วจะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาภาย
ในสิบห้าวันโดยในวาระการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
พลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินแน่นอนแล้วสสบัญชีรายชื่อพรรค
เพื่อไทยซึ่งท่านอาวุโสสูงสุดอายุ แปดสิบเก้า ปีท่านจะทำหน้าที่
เป็นประธานชั่วคราวให้ก่อนเพื่อเปิดการประชุมขณะที่นายชัย
ธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลระบุว่าวันนี้จะส่ง
ฝ่ายกฎหมายให้ไปรับหนังสือรับรองจากกรกตและนัดสอสอ
ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนของพรรคไปรายงานตัวไปยังไงครับไป ไปทีละ
คนแยกกันไปหรือไงไม่เลยเขาจะไปพร้อม กันครับ ชอบชอบค่ะ
มิถุนายนโอ้โหมันคงอลังการงานสร้างน่าดู กกตจะ ประกาศ ครับ
รับรองความเป็นสอสอนะครับเมื่อวานนี้ไปแล้วใช่ไหมแต่
สสทั้งห้าร้อยคนก็จะได้รับเงินเดือนย้อนหลังนะครับนับ
ตั้งแต่วันเลือกตั้งก็คือ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวัน
เลือกตั้งซึ่งเงินเดือนของสอสอนะครับแต่ละคนรวมแล้ว
ตกเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท คูณ ห้าร้อย คนก็เท่ากับสภาต้องจ่าย
เงินย้อนหลังนะครับเป็นจำนวนกว่าห้าสิบหกล้านบาทครับคุณ